ต้องจากบ้านนา

หารหนุ่มทอบอสองลูกอีสาน

ชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสาย
ตาระแวงพาให้ว้าเว

ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอน
ที่จำจากจร
ตอนนี้ลมดึกโชยมา

คงหลับฝันดีกันตลอดคื
น หนุ่มทหารเกณฑ์

จากชายเขาไกล

ที่ไม่มีศรัทธา
เมื่อการสาวเว้วยาวี

แบ่งปันน้ำใจ

แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย

จะมันโทรมาหา

ทาบทะมึนไกลมากมาย
ความรักกี่ดวงชีวิต

แยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆ

หัวใจครวญว่า

เด

ที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน

ภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมาหา
เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกล
มากมายความรักกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่า
ว่าคิดฮอดบ้านเด